คุณผู้ชมมาดูเรื่องน้องกัปตันเด็กชายวัยห้าขวบ
หายออกจากบ้านไปช่วงเช้าวันที่สี่พฤษภาคม

ปูพรมกันค้นหาเลยนะฮะว่าหนูน้อยห้าขวบหายไปไหน

เจอแล้วค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยชาวบ้านไปเจอตัวน้องนะคะ
อยู่ในสวนผลไม้ห่างจากบ้านประมาณนักสองกิโลเมตร
สภาพที่เจอเนี่ยโอ้โหน้องอ่อนเพลียเหลือเกินนะคะ
ซึ่งในโลกโซเชียลเขาก็มีการแชร์โพสต์
คือให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะบอกว่าหายไปจากบ้าน
ที่พื้นที่บ้านห้วยเมงที่ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย

เจ้าหน้าที่ชาวบ้านระดมกำลังปูพรมค้นหาน้อง
เพราะว่าน้องหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะคุณสุดสกุลคุณผู้ชม
ทีนี้เมื่อเช้าเช้าวานนี้เนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกถนัดพลพาณิชย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเชียงของ
ก็เปิดเผยบอกว่าชาวบ้านไปเจอน้องกัปตันแล้ว

ใช่แล้วน้องอยู่ในสวนผลไม้ห่างจากบ้านทักสองกิโลเมตร
คนที่เจอเนี่ยนะคะคือนายกิติพงศ์วงชัย
กับในสี่แก้วบุญทันเขาเป็นชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนนั้นไปเจอน้อง
ระหว่างที่เขาออกไปหาหนูในสวนผลไม้
แล้วพอไปเห็นเป็นเด็กอายุสักห้าขวบ
สภาพเนี่ยโอ้โหเปื้อนโครนไปทั้งตัวเลย
อิดโรยแล้วน้องไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ทีนี้ค่ะพอชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เลยโทรบอกญาติของน้อง
เพราะว่าชาวบ้านสองคนทำไมถึงรู้จักน้อง

เพราะว่าเคยไปทำงานบ้านให้บ้านของน้องกัปตัน

แต่ตอนนั้นโอ้โหตัวเปลือเปื้อนเลอะโคน
ก็เอาตัวน้องเอาไปล้างในห้วยก่อน

ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเชียงของ
เพราะว่าตามเนื้อตามตัวน้องค่ะคุณผู้ชม
มีรอยแผลเป็นรอยย่าบาดทั่วตัวเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วน้องก็ยังพอมีสติ
สามารถที่จะพูดคุยกับทีมคุณหมอที่รักษาน้องได้

บอกว่าวันที่น้องหายตัวไปน้องได้ดื่มแต่น้ำเย็นเท่านั้น

ซึ่งตอนที่พาน้องส่งคุณหมอเนี่ย
น้องก็ยังอ่อนเพลียแล้วน้องก็มีอาการภาวะ
ทีนี้อยากฟังอะค่ะชาวบ้านที่เขาไปเจอน้องเนี่ย

เปื่อยตาเหลือกก็นอนพิงพิงก้อนหินไว้ครับ
ตัวนี้เต็มในขี้โคลนครับ

มามาอาบน้ำให้แล้วก็เอาน้ำให้กิน

ผมเลยโทรหาญาติเลย ว่าเจอเด็กแล้ว
คือขี่เครื่องกลับส่งส่งส่งส่งญาติเขา

คนที่เขาไปเจอน้องโดยบังเอิญ
ก็ได้ให้ข้อมูลเห็นสภาพน้องนี่ดูอ่อนเพลียมากนะคะ
ส่วนทางด้านผู้กำกับสพเชียงของ

คุณตากำลังจะไปสวนแต่ทีนี้คุณตาไม่ให้หลานไปด้วย
กัปตันก็เลยกระโดดขึ้นรถกระบะ
แล้วคุณตาก็อุ้มลงนะแล้วพาน้องกัปตันเข้าบ้าน
ทีนี้น้องกัปตันก็ลงมาเล่นน้ำในสระที่หน้าบ้าน
ทีนี้ค่ะตำรวจเขาสันนิษฐาน
ว่าพอคล้อยหลังคุณตาปั๊บเนี่ย
กัปตันอาจจะเดินตามคุณตาไปในสวน
เพราะว่าน้องเขาเคยไปในสวนกับคุณตา
แล้วทีนี้ก็ไปทางน้ำตกห้วยเมงค่ะ

คือไม่ได้ไปทางนั้นแต่ว่าไปทางซ้าย
ก็คือจุดที่ไปพบตัวน้องโดยบังเอิญนั่นเอง

คือพยายามที่จะประดมกำลังของทั้งชาวบ้านเอง

ค้นหาในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรโดยรอบ
แต่ค้นมาทั้งวันของวันที่สี่เนี่ย

มีคนลักพาตัวน้องไปหรือเปล่า
แล้วค่อยเอาน้องกลับมาส่งตรงที่เดิม
คือมีคนแจ้งกลับว่ารถตู้คันนี้ค่ะ
มีผู้ชายอายุสักหกสิบปีสองคนพาน้องไป

พาเด็กคนนึงแวะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ในเขตตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงราย
ทีนี้เขาก็ต้องไปตามหาค่ะ
ประเด็นนี้ว่าจะมีคนพาน้องขึ้นรถตู้

เขามายืนยันความบริสุทธิ์กับเจ้าหน้าที่แล้วนะ
แล้วก็บอกว่าตัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
ส่วนตามร่างกายของน้องเนี่ย
ที่มีรอยบาดรอยย่าบาด
อันนี้สันนิษฐานว่าตอนที่น้องเดินไปสวน
อาจจะร้อนอาจจะระคายผิวน้องก็ถอดเสื้อออก
แล้วระหว่างทางจากบ้านไปยังจุดที่พบตัว
มันจะมีลำห้วยที่ต้องข้ามหลายจุดไงคะ
น้องก็อาจจะเปื้อนโครนจากลำห้วย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องกัปตันก็
ยังนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงของ

ทางโรงพยาบาลจะส่งน้องกัปตันไปตรวจสุขภาพ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อีกครั้งหนึ่งด้วย
คือตำรวจก็ต้องเก็บประเด็นหลักฐานทั้งหมดไว้

กัปตันไปกับใครหรือเปล่าอย่างไร
และถึงกลับมาอยู่ที่จุดเดิมตรงนี้นะครับ

การดูแลรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน
จะต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้นติดกล้องวงจรปิด
แล้วก็จัดเวรจัดยามเลยนะครับ
กลัวเรื่องของเด็กจะหายไปอีกนะครับ